คุณผู้ชมครับจากการเก็บข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติ
เรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวของแม่ในประเทศไทย
พบว่าในช่วงหกเดือนแรกแม่ที่มีการเลี้ยงลูกอย่างเดียวนั้นมีเพียงร้อยละสิบสอง
ซึ่งถือว่าต่ำมากเมื่อไปเทียบกันกับประเทศอื่นในภูมิภาค
เพราะว่าความเป็นจริงแล้วแม่เมื่อคลอดมาแล้วทุกคนก็ต้องไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูลูก
รวมทั้งสถานที่ทำงานเองก็ไม่เอื้อให้ต่อการไปบีบนมเพื่อนำไปเลี้ยงลูกครับ

เป็นการไปสำรวจรายงานของสถานะสุขภาพของเด็กไทย
มีการเผยแพร่มานะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ว่าเป็นการทำข้อมูลย้อนหลังไปเมื่อปี สองพันห้า
พบว่าในช่วงแรกเกิดถึง หนึ่ง เดือนครับมีแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวเพียงร้อยละ สิบเอ็ดจุดหก เท่านั้นนะครับ
พอช่วงวัยศูนย์ถึงสามเดือนครับแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวมีร้อยละ เจ็ดจุดหก
พอผ่านมา ศูนย์ถึงหก เดือน คุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวมีเพียงร้อยละ
ลดลงมาเรื่อยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นปรากฏดังต่อไปนี้ครับ
เมื่อเรามาคำนวณเป็นประชากรเด็กทารกแรกเกิดทั้งหมด แปดแสน คน
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พบว่ามีเด็กทารกที่ถูกเลี้ยงด้วยนมแม่อย่างเดียวช่วง หก เดือนเพียง สี่หมื่นสามพัน คนเท่านั้น
อันนี้ถือว่าค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาคครับ
แต่ว่าพอเมื่อเทียบกันกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว
ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งเดือนอยู่ที่ร้อยละสามสิบเพิ่มขึ้นนะครับ
อายุ สาม เดือนร้อยละ สิบห้า และ หก เดือนอยู่ที่ร้อยละ สิบสอง
ส่วนปีที่ผ่านมาครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีอัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว
ช่วงหกเดือนแรกอยู่ที่ร้อยละ
ยี่สิบสามจุดหนึ่ง คุณผู้ชมจะเห็นว่าตั้งแต่ปี สองพันห้า
แม้ว่าอัตราจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็เพิ่มขึ้น
แต่ว่าถือว่าเป็นอัตราที่ค่อนข้างต่ำที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
และยังคงเป็นอัตราที่ต่ำที่สุดแห่งหนึ่งในโลก
อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญที่ค่อนข้างจะน่าตกใจครับ
ขณะเดียวกันนะครับในกรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดที่มีอัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพียงอย่างเดียว

ซึ่งต่ำที่สุดนะครับในประเทศในปี สองพันห้าร้อย
โดยประเทศไทยตั้งเป้าหมายให้ทารกแรกคลอดได้กินนมแม่อย่างเดียว
ช่วง หก เดือนแรกไว้ที่ร้อยละสี่สิบห้า ในปี สองพันห้า
สำหรับปัญหาและอุปสรรคต่อการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็คือ
การทำงานของแม่โดยเฉพาะแม่ที่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านฮะ

ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย
มีผู้หญิงทำงานมากถึงร้อยละสี่สิบห้าจุดสองห้าครับ
คิดเป็นจำนวน สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า ล้านคน

เมื่อเป็นแม่หลังคลอดลูกแล้วส่วนใหญ่จะรีบกลับไปทำงาน
ระยะเวลาของการที่จะเป็นแม่จะให้นมลูกเต็มที่นั้นเป็นช่วงที่
ระยะเวลาของการลาคลอดเท่านั้นคือ เก้าสิบ วัน
แต่ว่าก็มีแม่บางคนกลับไปทำงานก่อนครบวันลาคลอดด้วยเหตุผลที่ว่า
ไม่อยากจะขาดรายได้ถึงร้อยละสามสิบ
เกรงใจเพื่อนร่วมงานบ้างนะครับก็ร้อยละยี่สิบสี่
นายจ้างตามตัวกลับไปทำงานร้อยละ
แล้วก็เพื่อรักษาตำแหน่งของตนเองร้อยละ
รวมทั้งมีกลัวกลัวว่าไม่ได้ขึ้นเงินเดือนหรือว่าถูกลดโบนัสด้วยนะครับจากการลาคลอด

จากเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลทำให้การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่สามารถเป็นไปได้
อย่างเต็มที่ประกอบกับมีการตลาดเรื่องของบริษัทนมผสมอย่างกว้างขวาง
ทำให้แม่ส่วนใหญ่นั้นหันไปใช้นมผสมเป็นทางเลือกทดแทนนมแม่ครับ
โดยเฉพาะถ้าสถานที่ทำงานไม่จัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่
จัดให้มีห้องหรือว่ามุมสำหรับนมแม่การให้แม่พักแล้วก็ไปให้นม
หรือว่าไปบีบนมเก็บเอาไว้ให้กับลูกระหว่างการทำงาน
ซึ่งต้องการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับทั้งเรื่องของชนนโยบายแล้วก็เรื่องกฎหมาย
รวมทั้งเรื่องของสถานที่ทำงานด้วยครับ